ผู้นำครอบครัวพี่ติ๊กเจษฎาพร
ดิฉันอยากจะแบกเป้เข้าป่าไปทันทีทันใดนะฮะ
สุดเนี่ยเพิ่งได้รับตำแหน่งจากโพลสำรวจของไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊ะ
เป็นตำแหน่งสามีแห่งชาติรุ่นอบอุ่นนั่นเอง
ก็เลยควงภรรยาคนสวยค่ะคุณพีชสิตมนต์นะคะ
ออกมาเผยถึงเทคนิคการเลี้ยงลูก
น้องเต๊ดนี่แหละลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
แบบฉบับที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
คือตั้งใจจะให้ลูกอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติให้มากที่สุดค่ะ
ในอนาคตนะไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่า
มาร่วมทริปท่องป่ากับคุณพ่อสุดหล่อค่ะ
เราอยากจะปลูกฝังเขาในเรื่องของธรรมชาติ

เนื่องจากว่า โลกของธรรมชาติเนี่ยครับให้ให้อะไรกับเราเยอะมาก
มันจะทำให้ต่อยอดจนถึงการที่เขาเนี่ยจะเป็น
บุคลากรแบบไหนในสังคมนี้อะไรอย่างนี้ครับ

เด็กในวัยนี้เนี่ยอย่างมากเนี่ยครับก็ไปเจอโลกภายนอกก็คือสวนสัตว์
ให้เขารู้จักเห็นเห็นต้นไม้เห็นป่าเห็นสัตว์ป่า
เห็นพฤติกรรมต่างๆเนี่ยครับค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ
เป็นป่าจริงๆผมว่าก็เรามีโอกาสไปต่างไปต่างจังหวัดกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าหรือพื้นที่ทะเลนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบสมบุกสมบันอะไรมาก

พร้อมกันนี้สาวพีชก็ยังฝากคำยินดี
ไปยังเพื่อนซีอย่างคุณชมพู่อารยาด้วย
กับตำแหน่งว่าที่คุณแม่ป้ายแดงค่ะ

ชมพู่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมาโดยตลอด
ส่วนตัวทำหน้าที่ให้คำปรึกษา
บอกเล่าประสบการณ์เพราะว่าเจ๊ผ่านมาก่อนจ้า
ดีใจมากนะ
ก็จริงก็มีเรื่อยบ้าง

คือชมเองเขาก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตลอด
แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบหาข้อมูลอะไรตลอด

เขามีมาขอคำปรึกษาไหมคะ ก็

ตอนนี้แบบแพ้หรือยังต้องอะไรไหมอะไร

ก็จะบอกเขาเสมอว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราก็จะเล่าว่าที่เราผ่านมาเป็นยังไงมากกว่า
ดูชีวิตเขาเปลี่ยนไปไหมคะแบบการ ไม่

เพราะยังเป็นแบบคุณแม่แบบยังท้องอ่อนอยู่